อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์บอกว่า
ไม่สนใจคำขู่ของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์บริพัตร
ผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานครที่ประกาศว่า
จะฟ้องทุกคนที่กล่าวหาว่าเขาและกรทมทุจริต
โดยยืนยันว่าให้ผู้สื่อข่าวนั้นไปรับฟังหลักฐานและข้อมูล
ไม่ชอบมาพากลของโครงการกรุงเทพมหานครอีกสองโครงการ
ในวันอาทิตย์ที่จะถึงนี้ครับ
นายวิราชจันพิทักษ์อดีตสสกรุงเทพมหานครพรรคประชาธิปัตย์ยืนยันนะครับว่า
สนคำขู่ฟ้องของหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
และยืนยันจะเดินหน้าตรวจสอบต่ออีกสองโครงการจัดซื้อจัดจ้าง
หรือที่คนในกรทมเรียกกันว่าถั่วก้อย
โดยจะนำเอกสารมาเปิดเผยให้สื่อมวลชนรับทราบในวันที่ แปด พฤษภาคมนี้

นอกจากนี้ก็เตรียมยื่นให้สตงสอบเพิ่มรอผู้ราชการกรทม.
อีกสองคนก็คือนายจุมพลสัมภาวพลและนายอมรกิจเฉวงกุล

พร้อมยืนยันด้วยว่าส่วนตัวไม่เคยขัดแย้งกับหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์
ทำตามหน้าที่ตรวจสอบทุจริตทั้งในพักและก็นอกพัก
ส่วนการตรวจสอบโครงการจัดซื้อเครื่องดนตรีที่ได้เคยยื่น
สตงตรวจสอบก่อนหน้านี้ทราบว่าสตงจะแถลงผลสอบในเร็วนี้
ขณะที่นายประยงปริยาจิตเลขาธิการสำนักงานคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามการทุจริตในภาครัฐ
หรือว่าปปทได้กล่าวถึงเสียงเรียกร้อง
ใช้มาตรการให้มาใช้มาตรา สี่สิบสี่
จัดการกับเรื่องนี้ว่าขึ้นอยู่กับสตงที่เป็นหน่วยงานหลักในการตรวจสอบ
และปปชที่ต้องรับเรื่องไปดำเนินการต่อ
เพราะว่าโดยหลักการแล้วต้องดูได้ว่าหากให้ผู้ถูกกล่าวหา
ปฏิบัติหน้าที่ต่อจะไปยุ่งเกี่ยวกับพยานหลักฐาน
และสร้างความเสียหายต่อหน่วยงานอีกหรือไม่
ยุ่งกับพยานหลักฐานก็สามารถใช้อำนาจดังกล่าวได้
ส่วนนายพิสิทธิลีลาวชิโรภาสผู้ว่าการสตง.
ก็ได้กล่าวถึงกรณีที่นายวิราชจันพิทักษ์
ขอให้สตงตรวจสอบบริษัทคิริโอทัวร์แอนด์ทราเวล
ผู้รับงานจัดไฟที่ลานคนเมือง

โดยระบุว่าบริษัทดังกล่าวนั้นเป็นคู่ค้าทำทัวร์กับกรทมมาก่อน
อีกทั้งยังเป็นผู้เสนอราคากลาง
ทั้งที่ไม่มีความรู้ประสบการณ์ในเรื่องนี้
โดยสตงจะเข้าไปตรวจสอบเรื่องอื่น
บริษัทดังกล่าวรับงานจากกรทมอีก
เช่นการจัดซื้อเครื่องดนตรีไทยในปีงบประมาณ สองพันห้าร้อย

เช่นนั้นต่อไปถ้ากรทมอยากได้อะไร
บริษัทนี้ก็คงมีมาให้อีก

สตงก็เตรียมที่จะเสนอให้ศูนย์อำนวยการต่อต้านการทุจริตแห่งชาติ

ที่ต้องการต่อต้านการทุจริตและเสริมสร้างธรรมาภิบาลของเจ้าหน้าที่รัฐครับ